วันนี้คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ

เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หกมิถุนายนเนี่ย

คุณชัยธวัฒน์บอกว่าการประชุมวันพรุ่งนี้เนี่ย
จะไปดูว่าแต่ละเรื่องมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างนะฮะ
แต่ จะไม่หารือเรื่องประเด็นประธานสภานะฮะเพราะว่าเพื่อไทยกับ
ก้าวไกลจะหารือกันสองพรรคนะขณะเดียวกันเดี๋ยวเจ็ดมิถุนายนหัวหน้า
พักเนี่ยเขาจะหารือกันนะครับส่วนเรื่องที่ทางคุณแพทอง
ชินวัฒน์หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย บุตรสาวของคุณทักษิณชินวัตร
อดีตนายมนตรี ออกมายืนยันว่าคุณพ่อจะกลับไทยตามกำหนดเดิม
คือในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลบอก
ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหากจะกลับมาทุกคนก็มีสิทธิ์เมื่อเข้ามา
แล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายที่มีอยู่ แต่ขอยืนยัน
ว่ากฎหมายนิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่ถูกดำเนินคดีทางการ
เมืองที่พักเก้าไกลเตรียมเสนอเข้าสภาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้อง
กับคดีแสดงออกทางการเมืองเท่านั้นไม่รวมกับคดีทุจริตหรือ
คดีที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายประชาชน
การแสดงออกคดีที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกทางการเมืองที่มีเหตุจูงใจทางการเมืองนะครับจะไม่รวมคดีเกี่ยวกับการ อื่นๆนะครับเช่นเรื่องการทุจริตการความผิดต่อการทำร้ายทาง ที่มีต่อชีวิต
และร่างกายของประชาชนไม่เกี่ยวข้องกันคนละส่วนกันนะครับ คือทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเลขาธิการพรรคบอกว่าใน
ดันเป็นกฎหมายเหมือนเรื่องกับแก้ไขกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองผลักดันในสภา
ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีทางทุจริตหรือว่าทำร้ายประชาชน

เพียงแต่พอมาแล้วก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการต่างตามขั้นตอน